คุณผู้ชมค่ะผู้สื่อข่าวของเราก็ได้ลงพื้นที่
ไปพูดคุยกับญาติของผู้ที่เสียชีวิตนะคะ

ผู้สื่อข่าวบอกว่าเวลาสัมภาษณ์พูดคุยกับญาติญาติเนี่ย

เพราะว่าทางญาติรู้สึกเสียใจยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ เพราะว่าบรรยากาศที่สถาบันนิติเวชวิทยาที่โรงพยาบาลตำรวจ
วันนี้เนี่ยมีทั้งความอึมครึมมีทั้งความโศกเศร้าแล้วก็หดหู่นะคะ
เพราะว่าผู้สื่อข่าวเฉพาะกิจลงพื้นที่ไปติดตามค่ะ
ก็บอกว่าวันนี้เปิดโอกาสให้ได้ครอบครอบครัวมารับศพผู้เสียชีวิต
โดยมีครอบครัวมารับไปแล้ว ยี่สิบสอง ศพ
ยังคงเหลืออีกสามศพนะคะที่ยังไม่มีญาติมาติดต่อขอรับศพค่ะ
ซึ่งทุกครอบครัวก็ตกอยู่ในฐานะผู้ที่สูญเสีย
เช่นเดียวกันกับครอบครัวของคนขับรถตู้
ลูกชายของคนขับรถตู้เนี่ยเล่าให้ทีมข่าวเฉพาะกิจฟังนะคะ
บอกว่ารู้สึกเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และรู้สึกเครียดหนักที่โดนสังคมประนาม
ว่าพ่อเป็นต้นเหตุของโศกนาฏกรรมครั้งนี้ค่ะ
ทีมข่าวก็เลยสอบถามไปถึงผลชนสูตรศพของคนขับรถตู้
ผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยานะคะ
โดยบอกว่าผลชนสูตรศพของคนขับรถตู้
ตรวจสอบจากผลเลือดและเนื้อเยื่อ
ไม่พบทั้งแอลกอฮอล์ไม่พบทั้งสารเสพติดปะปน
ซึ่งผลจากการตรวจนี้เชื่อถือได้อย่างแน่นอนนะคะ
เพราะฉะนั้นสาเหตุที่แท้จริงก็ยังคงต้องพิสูจน์กันต่อไปค่ะ
และทีมข่าวก็ได้พูดคุยกับหนึ่งในครอบครัวผู้สูญเสีย
ขณะที่มีการพูดคุยขณะที่มีการสัมภาษณ์นะคะ
ทางครอบครัวถึงกับต้องข่มน้ำตาไม่ให้ไหล
เมื่อพูดถึงลูกสาวที่จากไปกับอุบัติเหตุครั้งนี้

เพราะว่ามันอันตรายผู้ใช้บริการ
แต่ผลกำไรมันอยู่กับผู้ประกอบการ

อย่างผมกว่าจะส่งลูกเรียนจบนี่ผมต้องกัดฟันทั้งป่วยทั้งอะไรทุกอย่าง
ลูกจะจบปริญญาตรีมาได้
แล้วก็มาเสียทำงานได้ไม่กี่ปี
มันเหมือนชีวิตผมหายไปครึ่งแล้วครับ
ทีนี้ถ้าพูดถึงกรณีที่รถยนต์เกิดอุบัติเหตุ

รณีนี้นะคะก็จะมีการเจาะจงหรือว่าพุ่งเป้าไปที่ว่า
รถคันนี้เนี่ยติดแก๊สหรือไม่
แล้วก็มักจะฟันทงว่าเพราะว่าแก๊สเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟไหม้
แต่จริงแล้วไม่จำเป็นเสมอไปนะคะ
เพราะว่ารถยนต์มีทั้งแก๊สแล้วก็มีทั้งน้ำมันค่ะ
โดยจะต้องดูว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั้น
รุนแรงจนทำให้แก๊สรั่วหรือว่าทำให้หัววาวแตกหรือเปล่า
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนะคะทางระบบนิรภัยของถังแก๊ส
เมื่อเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดแรงกระแทกแบบรุนแรงขึ้น
ระบบนิรภัยก็จะตัดทันทีค่ะ
ที่ตัดทันทีเพื่อป้องกันไม่ให้แก๊สรั่วไหล ส่วนปัจจัยหลักเนี่ยนะคะที่ทำให้เกิดไฟไหม้ก็คือเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงกับประกายไฟนั่นเอง ผู้เชี่ยวชาญมีคำอธิบายถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ ไปฟังคำชี้แจงกันค่ะ แต่ส่วนใหญ่นั้นเกิดจากการกระแทก
แล้วตัวถังน้ำมันนั้นมีผลกระทบ

แล้วมีประกายไฟจากตัวรถยนต์

เวลาโดนความร้อนเกิดขึ้นก็จะติดไฟได้ง่าย

สำหรับรถที่ไม่ได้ติดแก๊สแต่ว่าเกิดไฟไหม้นะคะ
ผู้เชี่ยวชาญอย่างครูเอ็กซ์จักริดก็อธิบายเรื่องนี้ค่ะ
บอกว่าจากสถิติการเกิดไฟไหม้รถยนต์
ปัจจัยหลักเกิดจากการดัดแปลงสภาพรถ
โดยใช้สายไฟที่ไม่ได้คุณภาพมาต่อกับระบบเครื่องเสียงบ้าง
หรือว่าอาจจะใช้ฟิลที่ดัดแปลงแล้วไม่ได้มาตรฐานบ้าง
ทีนี้เมื่อเกิดความร้อนก็ทำให้เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นได้นะคะ
สำหรับการเอาชีวิตรอดในกรณีที่รถยนต์เกิดไฟไหม้
วิธีการแรกเลยคือเราจะต้องรีบหนีออกจากตัวรถให้เร็วที่สุดค่ะ
โดยเมื่อออกมาแล้วห้ามเด็ดขาดนะคะคุณผู้ชม
ห้ามเปิดประตูห้ามเปิดหน้าต่าง
หรือว่าห้ามเปิดฝากระโปรงรถเอาไว้เด็ดขาดค่ะ
เพราะว่าการเปิดประตูเปิดฝากระโปรงแบบนี้
จะเป็นการเติมออกซิเจนให้ไฟโหมไหม้ได้เร็วขึ้น

โทรแจ้งขอความช่วยเหลือไปที่สายด่วน หนึ่งเก้า
ของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร

ของทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ